ต่อเนื่องกันที่จังหวัดจันทบุรีนะคะมีคดีรุมโทรมหญิงค่ะ
ซึ่งตำรวจจับคนร้ายได้แล้วนะคะเป็นเยาวชนชายสี่คน
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พอตรวจสอบย้อนไปก็ปรากฏว่าทุกคนเคยมีคดีติดตัวหมดค่ะ
พลตำรวจตรีจรัญจิตเจือจุนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยตำรวจภูธรมะขามคุมตัวเยาวชนชายอายุสิบเก้าปีจำนวนสี่คนซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นในลักษณะโทรมหญิงและชิงทรัพย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีเยาวชนหญิงวัย สิบแปด ปี พร้อมกับผู้ปกครอง เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรมะขาม ว่าลูกสาวถูกคนร้าย เป็นวัยรุ่นชาย สี่ คน ขี่รถจักรยานยนต์ สอง คันปาดหน้า
ขณะที่ลูกสาวกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านในเวลาประมาณตีสี่บนถนนสายริมบึงหนองตะพอง
จากนั้นคนร้ายทั้งสี่คนใช้มีดจี้พาตัวไปที่บริเวณถนนลูกรังริมบึงทางเข้าสำนักสงฆ์เกาะผาสุก
ต่อมาสามในสี่คนร้ายผลัดกันลงมือข่มขืนก่อนที่จะพากันขี่รถยนต์ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
และได้นำเอารถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายไปด้วยนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยลงพื้นที่หาข่าวจนสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดได้ที่บ้านพักในอำเภอท่าใหม่
พร้อมผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงและเคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาแล้วสามครั้ง
จากการตรวจสอบประวัติก็พบว่าผู้ต้องหาสองคนในสี่คนเคยต้องโทษในคดีร่วมกันโทรมหญิง
ส่วนอีกสองคนที่เหลือก็เคยต้องโทษคดีเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ